เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปย้อนดูวันวานกันหน่อยแล้วกัน
ไปย้อนดูผลงานปังแล้วกันของคู่พระนางนะคะ
เวลาจะเปลี่ยนไปยังไงบอกเลยว่าทำอะไรพวกเขาไม่ได้
ยังหน้าดียังดูดีเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมค่ะ
ผลงานปังนี่เกรทนะคะแล้วก็น้องแจ๊คนั่นเอง

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยที่เราหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าอะไร
เราเห็นแจ๊คแฟนฉันเนี่ยเขาขุดบางช่วงบางตอน

เออครั้งนี้ที่เจ้าตัวค่ะ
เล่นหนังเรื่องข้าวเหนียวหมูปิ้งกับเกรทนวรัตน์เนี่ย
คุณผู้ชมจำน้องเกรทได้หรือเปล่า

ต้องนี่แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ
โตมาเป็นสาวหล่อเรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะ
ก็เท่ดีดีนะคะแล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
แจ๊คเนี่ยดูจากหน้าตาแล้วก็ไม่เปลี่ยนเลยละกันนะคะ
นอกจากเกรทแล้วนะหมายถึงคารมคมคายนะจ๊ะ
บอกเลยว่าโอ้โหดูแล้วเรียกรอยยิ้มได้ไม่น้อยค่ะ
เดี๋ยวไปดูลีลากันบางช่วงบางตอนนะคะ
มีแฟนหรือยังกับเราอะ ยังไม่มี

นะ จะบ้าเหรอยังเด็กอยู่เลย โอ้
สมัยเนี้ยเขามีแฟนกันแล้วดูอย่างเราสิ

เอาไว้โตอีกหน่อยก็ได้ ให้เวลาแกคิดปีหน้าก็
กัน
ฮะจริงเหรอเดี๋ยวเลี้ยงมื้อหน้าเลย

ลายียวนกวนประสาทเนี่ยไม่แพ้ใครเหมือนกันนะแต่ก็น่ารักดีสมวัยนะคะ ค่ะ
ไปอีกคู่นึงแล้วกันค่ะอนันดาฟ้าใส
อันดาฟ้าใส แต่เล่นโดยอนันดาเอเวอริงแฮม อันดาฟ้าใส
ใช่คุณผู้ชมค่ะอนันดาเอลริ่งแฮมกับจอยชนทิชานี่แหละค่ะ
จำได้ไหมคู่นี้ถ้าใครจำได้ไม่เด็กแล้วนะจ๊ะ
รู้เลยนะรู้เลยอายุเท่าไหร่ เออก็หนังยุคเก้าสิบนะคุณผู้ชมค่ะอันดากับฟ้าใสค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเขาลงรูปคู่กันดูจากภาพในอดีตแล้วก็ปัจจุบันโอ้ยังดูดีเสมอเลยคุณผู้ชม
เนาะ อยากให้มีผลงานร่วมกันอีกสักหนึ่งครั้งนะก็ดีเหมือนกันคุณผู้ชมอะไปต่อละกันที่แน็กกับโฟกัสนะคะ เด็กนะ
เมื่อกี้พูดถึงแจ็คแฟนฉันค่ะไม่พูดถึงคู่นี้เป็นไปไม่ได้จริงแน็กชาลีแล้วก็โฟกัสจีรกุลค่ะ
คู่นี้บอกเลยว่าการเวลาผ่านไปเกือบยี่สิบปีแต่ทั้งสองนักแสดงนำนะคะยังคงหล่อสวยกันอยู่เลย
แล้วก็ยังได้กลับมาแต่งเป็นคาแรคเตอร์เดิมบอกเลยว่าโอ้โหนึกว่าย้อนวันไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ
น่ารักจริงเลยนะถือว่าโด่งดังมากเลยไปดูอีกคู่หนึ่งละกันโด่งดังเช่นเดียวกันค่ะ

จากหนังเรื่องสิ่งเล็กที่เรียกว่ารัก

โอ้โหบอกเลยเรื่องนี้โด่งดังมากไม่ได้แค่ในประเทศนะคุณผู้ชมค่ะต่างประทงต่างประเทศดังมาก
แล้วก็เป็นหนังที่เราดูซ้ำได้หลายรอบเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็ใบเฟิร์นนะคะ แล้วก็มาริโอเนี่ยบอกเลยว่าเป๊ะกันทั้งคู่
และที่สำคัญก็ยังมีผลงานอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะผลงานแต่ละอย่างเนี่ยก็แบบดังๆทั้งนั้นเลยจ้า
แต่ที่สำคัญต้องบอกว่าดารายุคนั้นน้องต้องใช้คำนี้หน้าไม่เปลี่ยนจริงนะ
สวยหล่อแบบเหมือนเดิมเลยจริงนะคะเช่นเดียวกับพวกเราเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นด้วยมา